มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุระทึกที่จังหวัดเชียงใหม่
คุณแม่แฝดมีลูกแฝดเหมือนกันใช่ไหม?
เหตุการณ์นี้เกิดกับคุณแม่แฝดเหมือนกัน

ใช่ค่ะก็คือลูกนั่งอยู่ในรถ
ขณะที่คุณแม่จะไปส่งที่โรงเรียน
หลังจากนั้นพอถึงโรงเรียนแล้วคุณแม่ก็ลงจากรถ

แต่ขณะนั้นกุญแจมันล็อกพอดี

ก็คือไม่ได้ลืมเหมือนเหตุการณ์ทั่วไปก่อนหน้านี้
ไม่ได้ลืมอ้อมไปเอาลูกนะคะ

แต่สรุปรถมันรถมันล็อก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงช่วยเหลือออกมาได้นะคะ

คุณแม่ก็พยายามเรียกชื่อลูกเนี่ยนะคะ

คือจะบอกให้ลูกปลดล็อกจากภายในรถ

คือถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยสองขวบกว่ามันเป็นความยากมากเลยนะคะ

ที่เป็นผู้ใหญ่ยังปลดล็อกไม่เป็นเลยคุณ

สรุปสุดท้ายแล้วเป็นหน้าที่ของกู้ภัยนี่แหละค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยด้านหลังโรงเรียนวัดสวนดอกค่ะ
ที่ถนนสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

มีเด็กแฝดเป็นผู้ชายนะคะ
อายุสองขวบเศษติดอยู่ภายในรถเก๋ง
ประสานกู้ภัยให้เข้าไปช่วยเหลือลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปพบนางพิริยาพันธ์ศรีปินตาอายุสามสิบแปดปี

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณแม่กำลังตกใจเลยนะคะ

ก็คือการตะโกนบอกลูกชายซึ่งอยู่ในรถเนี่ย

แต่เด็กก็ไม่สามารถทำได้จากความพยายามของคุณแม่
กู้ภัยก็เลยต้องใช้อุปกรณ์งัดกระจกฝั่งคนขับ

เอามาบังแดดไว้ที่รถเพราะอากาศเริ่มร้อน
ข้างนอกก็ว่าร้อนแล้วข้างในกระจกมันปิดหมดเลย
ร้อนหนักไปอีกเด็กก็ร้องไห้ตกใจ

พอเปิดประตูรถได้ค่ะรีบเข้าไปอุ้มลูกออกมาจากรถนะคะ
แฝดเหงื่อเต็มตัวเลยค่ะ

แม่ก็เลยต้องรีบถอดเสื้อให้ระบายความร้อนแล้วก็ให้ดื่มน้ำด้วยนะคะ
คุณแม่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพนะคะที่อุ้มออกมาทั้งสองคน
ออกมาทั้งสองคนแบบนี้เลยคนละฝั่งแบบนี้เลยนะคะ
คุณแม่เล่าเพิ่มเติมบอกก่อนเกิดเหตุขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน

พอมาถึงเกิดเหตุจอดรถดับเครื่องยนต์
แล้วก็เอากุญแจรีโมทรถยนต์ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพาย

แล้วหลังจากนั้นออกจากรถปิดประตู
ระหว่างที่เดินมาประตูอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อเอาลูกสองคนออกจากรถ
ลูกดันไปเหยียบกระเป๋าค่ะ
และคาดว่าจะไปถูกปุ่มรีโมทเลย
ทำให้รถมันล็อกนะคะเด็กก็เลยติดอยู่ข้างใน
จากนั้นคือพยายามช่วยเหลือก่อน
ช่วยเหลือตัวเองก็บอกให้ลูกเปิดล็อกนะคะ

รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือสรุปสุดท้ายปลอดภัยทั้งหมดค่ะ